ต่อที่กระแสกำลังเป็นที่พูดถึงต้องใช้คำว่าสาบแช่ง

ผู้หญิงคนหนึ่งใช้ชื่อว่าเจล่ารีเทิร์น
ไปตัดต่อใบหน้าตัวเองไปใส่ในรูปของย่าโม
คือเป็นอนุสวรีเท้าสุรนารีหรือว่าอนุสวรีย่าโมที่โคราช

แล้วคนที่เขานับถือก็ทนไม่ได้
จนทำให้พ่อเมืองโคราชตามหาคนโพสต์ว่าคือใครที่ไหน
เอาตัวมาหน่อยมันคือย่ำยีความเชื่อความศรัทธาของชาวโคราชเหลือเกิน

ได้โพสต์รูปที่มีลักษณะการตัดต่อเอาใบหน้าของตนเอง

ผู้โพสต์บอกว่าเป็นใบหน้าของตัวเอง
แล้วไปตัดใส่ในรูปปั้นอนุสวรีเท้าสุรนารีหรือว่าย่าโม
ซึ่งมีประวัติค่อนข้างที่จะน่านับถือนะ
คือต้องบอกก่อนนะคะหลายคนรู้จักกันดีแหละว่าย่าโมหรือว่าเท้าสุรนารีเนี่ย
คือท่านเป็นคนที่ช่วยกรอบกู้เมืองนครราชศรีมาสมัยที่
สมัยที่โดนกษัตริย์เวียงจันทร์กระบดในช่วงของรัชกาลที่สาม
ท่านเป็นคนช่วยกรอบกู้จนท่านถึงได้สถาปนายศเป็นเท้าสุรนารี
ก็เป็นที่เคารพสักการะของชาวโคราชจนมาถึงปัจจุบันนี้

แต่ผู้หญิงคนนี้ไปตัดต่อเอาหน้าตัวเองใส่แล้วมีข้อความว่า
อันนี้คุณผู้ชมอ่านได้เลยนะผมขออนุญาตอ่านตาม
หันมาไห้เจ๊ดีกว่ามีดีกว่าอีย่าโมเยอะเลย
คาถาบูชาณมังกลังมังนังล่าสมีติเย
แล้วบอกไว้ท่องสามจบแล้วก็กราบ
คิดเองเหรอมั้งคาถานี้เราไม่มั่นใจนะเนี่ย เห็นไหม คือ อืม
คือแค่เอาภาพตัวเองไปตัดใส่เขาก็โกรธแล้ว

ถึงแม้ใช้ภาษาอังกฤษว่า อี แต่มันก็คือ อี อะนะ
คือสำหรับชาวโคราชย่าโมเป็นเปรียบเสมือน

โดยเฉพาะคนโคราชแล้วก็คนที่เขานับถือ
เพราะว่าเป็นที่เคารพสักการะของทุกคนที่นับถือคนไทยทั้งประเทศด้วย

ราชศรีมา บอกว่าอนุสาวรีย์เท้าสุรนารีหรือว่าย่าโมนั้นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
วีรสตรีที่ชาวโคราชและชาวไทยเคารพนับถืออยู่คู่บ้านคู่เมือง
ในฐานะที่สร้างวิรกรรมที่กล้าหารและทำให้คนไทยภาคภูมิใจ
การที่มีคนไปกระทำเช่นนี้มันคือไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
ขอประนามผู้ที่ไม่หวังดีตัดต่อรูปย่าโมในทางที่ไม่เหมาะสม
แล้วเชื่อว่าบุคคลที่ลบหลู่เช่นนี้น่าจะเป็นพวกที่สติไม่ดีอย่างแน่นอน
ประกอบที่ดำเนินการตัวนี้แล้วก็น่าจะเป็นคนคนเดียว มันคืออาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามหรืออยากดังเนี่ยเพราะว่ามีการไปนำสิ่งที่คนเคารพ แล้วก็สักการะนะครับไม่เฉพาะคนนครราชสีมาท่านท้าวสุรนารีเนี่ยเป็นวีรสตรีของคนไทยทั้งประเทศ
เพราะฉะนั้นการที่ไปลบหลู่เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องไม่เหมาะสมแน่นอน
ผมเองถือว่าเรื่องนี้คนทำนี้ต้องเสียสติ
แล้วก็เห็นมีการพูดถึงคนอีสานนะครับผม

ผมมีความรู้สึกว่า ผมพูดอย่างนี้ทนไม่ได้ว่ามันเป็นคนบ้าแน่นอนนะครับ
ผมคิดว่าแต่เราในเรื่องของแง่กฎหมายนั้นก็จะมีการดำเนินการไป
แต่ในนามของคนโคราชในนามของลูกหลานย่าโม
เนี่ยผมคิดว่าเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
นี้นักข่าวเราเข้าไปดูในเฟซบุ๊คของเจล่ามรีเทิร์นนะครับ
มีการไปโพสต์ข้อความเป็นภาษาอีสานเนี่ยครับ
เขาบอกว่าคนอีสานเป็นอะไรทำไมถึง
โกรธแค้นจังออกมาขอโทษแล้วยังตามด่าอยู่อีก

ตามด่ากันยังกลับไปฆ่าคนตาย

มีแต่คนตามด่าฉันฉันอยู่ไม่ได้แล้ว
และสำหรับคนที่คิดว่าลาบ

นะคะล่าจะบอกว่าเจตนาของล่านะคะ
ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำการ
ขายเพจหรือว่าปั่นกระแสอะไรทั้งนั้น
เพราะว่าล่าเนี่ยคือ

ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปทำเรื่องอะไร

อะอยากให้ทุกคนเข้าใจล่าใหม่ด้วยนะ

บอกก่อนนะคะว่าพวกสื่อที่มาติดต่อล่านะคะจะบอกว่าล่าก็ยังไม่พร้อมที่จะให้ใครสัมภาษณ์นะคะ
อันนี้เป็นเว็บบล็อกส่วนตัวของล่าเองล่าก็แค่แสดงมุมมองในมุมมองของล่านะคะ อื
คือเสียงนี้นักข่าวเราโทรไป โทรไปหาแล้วก็มีการพูด คุยกัน ค่ะ เสียงเจล่า
ให้เขาได้มีโอกาสได้พูดคุยกับสังคมนิดนึงนะก็มีการอัดบันทึกเสียงเอาไว้นะฮะ
แม้ว่าจะมีการออกมาขอโทษแล้วเป็นภาษาอีสานในเฟซบุ๊ก
แต่ว่า ไม่มีการลบรูปภาพที่ตัดต่อใบหน้าของเธอลงไปจาก เฟซบุ๊ก ยังคงมีอยู่นะครับ
ท่านผู้ว่าเองก็เลยสั่งการให้นิติกรจังหวัดดูข้อกฎหมายซิ
ต้องการจะดำเนินคดีเอาผิดกับกลุ่มหรือบุคคลที่กระทำการลบหลู่บุคคลสำคัญของชาวโคราชและคนไทยทั้งประเทศ
เขาบอกว่าฐานะที่ผมเนี่ยเป็นคนอีสานแล้วก็เป็นคนโคราชด้วยเนี่ยขอประนามการกระทำดังกล่าวว่าเป็นการกระทำที่เสียสติ
ทั้งการตัดต่อภาพแล้วกล่าวล่วงคนอีสาน เชื่อว่าเป็นเพียงความคิดของคนเสียสติเพียงคนเดียวเท่านั้น
ไม่ใช่ความคิดของคนส่วนใหญ่แน่นอนที่ทำเรื่องแบบนี้
การดำเนินคดีจะดำเนินคดีในฐานะลูกหลานคนโคราชเพื่อปกป้องเกียรติคุณของย่าโม
ท่านผู้ว่าย้ำว่าผมไม่พอใจอย่างยิ่งกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
คือเอาจริงความเชื่อเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะ
ใครเชื่อเขาก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่ากัน
แต่คุณต้องรับแรงเสียดทานให้ได้ถ้าหากว่าคุณเข้าไปก้าวไก่ความเชื่อของคนอื่น